หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับบี้สุกริต
ใครที่คิดถึงผลงานละครของหนุ่มบี้แล้วแล้วก็ขยับเข้ามาใกล้จอเลยนะคะ
เพราะตอนนี้หนุ่มบี้กำลังจะกลับมาทวงบันลังความฮอตอีกครั้งหนึ่งแล้ว
กลับมาครั้งนี้ประกบคู่กับนางเอกสาวเอสเตอร์สุปีรีลานะคะแต่พอถามเรื่องหัวใจ
หลังจากที่เลิกรากันไปกับนักแสดงร่วมค่ายโมมนชนกมาสองปี บี้บอกเลยว่าตอนนี้โสดไม่มีแฟนแต่ก็ไม่เหงา ค่ะ
เพราะอะไรอะ นั่นน่ะสิไปฟังกันดีกว่าค่ะ
มีคนรู้ใจหรือยังคะ รบกวนถาม คนรู้ใจเหรอ ยังยังยังไม่มี
อยู่กับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับอะไรก็สนุกดีคนรู้ใจไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน
หรือคนรู้ใจไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารักก็ได้นะ เออบางครั้งเนี่ย
คนนี้รู้สึกว่ามีความเข้าใจเราแล้วก็รู้ใจเรามากแต่เราไม่ใช่แฟนกันอย่างนี้
ก็มีอาจจะเป็นทั้งผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้ขอให้คนคนนั้นรู้ใจเราก็พอ
นี่โสดแล้วก็ strong ใช่ไหมคะ ค่ะ โสดแล้วก็ strong โสดและ strong เขาบอกว่าจะเป็นใครก็ได้
จะเป็นผู้หญิงก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้ขอแค่มีความเข้าใจกันก็เท่านั้นเอง
ก็พูดแบบนี้อาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้เนาะ ใช่ตอนนี้โสดสบายๆแถมสตรองด้วยนะ